คุณผู้ชมครับมาดูแรงศรัทธาของไอ้ไข่
ครับเขาบอกว่าของเขาดีจริง

บรรยากาศภายในวัดท่าคร้อนะครับอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคที่ไปไหว้ขอพร
หุ่นไอ้ไข่แกะสลักจากต้นคูณสูงเมตรหนึ่งครับ
ซึ่งภายในตัวหุ่นนะครับบรรจุหุ่นไอ้ไก่ขนาดเล็ก
ที่นำมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเอาไว้ด้วย
นางสมจิตชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่างวดที่ผ่านมา
ฝันเห็นไอ้ไข่ครับมาบอกเลขเด็ดหกตัวหกหลักเลย
ซึ่งปรากฏว่าเธอก็ได้รับโชคจริง
ได้เงินรางวัลเกือบสามหมื่นบาทนะครับจึงแวะมาขอเลขเด็ดอีกครั้ง
หวังจะนำไปเสี่ยงโชคลุ้นรับรางวัลใหญ่
และตั้งใจว่าถ้าได้โชคใหญ่นะ
คราวนี้เนี่ยจะเอาเงินมาช่วยสร้างโบสถ์ต่อไปครับ
ขณะที่ชาวบ้านอีกหลายคนนะครับก็มาจุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วก็ล้วงหายหาเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะครับ
ก็หวังว่าจะดวงดีกันทั่วหน้านะครับ
ค่ะอีกหนึ่งจุดที่เป็นวัดสาขาของไอ้ไข่ไปแล้วเหมือนกัน
บริเวณคุ้มเสืออ๋อไม่ใช่วัดนะคะอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นี่ค่ะ รูปปั้นไอ้ไข่แต่งชุดกุมาร
มีเครื่องประดับสวยงามแบบนี้นะคะ
ผู้บริหารคุ้มเสือบอกว่าที่นี่นะ
ไอ้ไข่ที่นี่จะไม่แต่งชุดทหารแต่จะอนุญาตให้คนที่ศรัทธา
หรือคนที่แก้บนเนี่ยนำชุดทหารของเล่นเด็กมาเส้นไหว้
หรือว่าแก้บนได้ที่ผ่านมามีคนดวงดีรับโชค ไปแล้วไม่น้อยนะคะ
ส่วนการแก้บนก็ไม่ให้จุดประทัดเหมือนกัน
ปกติถ้าเกิดแก้บนให้ใครต้องจุดประทัด

เขาบอกว่าเงินที่จะซื้อประทัดมาจุดเนี่ยเอาเงินนี้ไปซื้ออาหารให้เสือ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกุศโลบายนะคะ
ที่หนึ่งล่ะไม่มีเรื่องมลพิษแล้วก็เสียงมารบกวน
แล้วเงินที่ได้ก็เอาไปเลี้ยงเสือนะคะ
หรือจะไปมอบให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กกำพลาก็ได้
ก็ดีนะฮะ นะครับไปต่อที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ ค่ะ
จากรูปปั้นไอ้ไข่ที่นี่เขามีห้าเลยนะ
รูปปั้นไอ้ไข่ทั้งห้าเลยนะเออไม่ใช่มี
รูปเดียวนะเออมีกันเยอะขนาดนั้นเลยเนี่ย
ปั้นเอาไว้เนี่ยนะครับในจำนวนนี้ครับมีนักธุรกิจหนุ่มสาวสองคนนะฮะขับ
รถหรูเข้ามาบึ้นไปจอดขอแก้บนไอ้ไข่หน่อยนะ
หลังจากที่เคยมาไหว้ขอพรแล้วก็บนบานสารเก่าให้ธุรกิจขายของออนไลน์เนี่ย
ประสบความสำเร็จไม่เชื่อก็เชื่อแล้วล่ะ
สองวันปรากฏว่ายอดขายทะลุหนึ่งล้านบาท โอ้จริงเหรอ?
หลังจากขอไปสองวันนะฮะเพราะเชื่อว่าบารมีของไอ้ไข่ที่นี่
ก็เลยมาแก้บนจุดประทัดหนึ่งแสนนัดตามสัญญาแล้วก็ไม่พลาดนะฮะ
ขอเลขเด็ดปลายประทัดไปนะฮะคุณผู้ชมก็เพ่งและดูเอาอัน
เอาเองแล้วกันเผื่อจะโชคดีในงวดต่อไป
ขณะที่ชาวบ้านเองก็ยังสนใจกับเรื่องของทะเบียนรถหรูของนักธุรกิจคู่นี้
ชาวบ้านก็บอกว่าคนโชคดีดวงดีมาได้ขอพงขอพร
ก็ขอโชคดีตามหน่อยขอซื้อตามหน่อยเอาไว้อย่างนั้นนะครับ
ครับส่วนที่หน้าวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เมื่อช่วงค่ำวานนี้มีการฉายภาพยนตร์หรือว่าหนังกลางแปลงแบบนี้แหละครับ
แก้บนกุมารไอ้ไข่เหนือ

พี่ประสิทธิ์หนูน้อยอายุห้าสิบแปดปีเป็นเจ้าของประสิทธิ์ภาพยนตร์
ซึ่งให้บริการฉายหนังกลางแปลงนะครับ
เล่าบอกว่าเคยมากระซิบขอพรกุมารไอ้ไข่เหนือนะครับ
แล้วบนบานขอให้ได้เครื่องฉายภาพยนตร์เครื่องใหม่
เพราะว่าเครื่องเดิมใช้งานมานานจนมีสภาพเก่าแล้ว
ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณครึ่งเดือนครับ
จู่ก็มีเพื่อนแวะมาหาแล้วเสนอขาย
เครื่องฉายภาพยนตร์เครื่องใหม่ราคาไม่แพง
เขาจึงซื้อไว้แล้วนำมาใช้ในโอกาสนี้
หวังให้กุมารไอ้ไข่เหนือนะครับได้ชมภาพยนตร์ด้วยนะครับ
พาไปที่นี่ค่ะเขาบอกว่าไปรูปไปคลำกันนะคะ

ชาวบ้านเนี่ยพากันไปขอโชคขอลาบนะคะ
ตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถวัดดอนชัยอำเภอภูกรรมยาวจังหวัดพยาวคุณนะคะ
หลายคนบอกว่าไปที่นี่แล้วก็จะได้ก็จะโดนดวงก็จะดีด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นหลายคนก็แห่มาไหว้ค่ะมาขอกันที่นี่
ทีนี้จะบอกว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะเพราะชาวบ้านเขาไปส่องหาเลขกันด้วย
เพราะมีคนตาดีไปเห็นตัวเลขต่างนานาแล้วนำมาผูกมัดรวมกัน
ได้เลขสามหลักค่ะ สามหลักที่ว่านั้น ครับ
ดูเอาเองนะคะแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะนำเลขนี่แหละค่ะไปเสี่ยงโชค
ซื้อลอตเตอรี่งวดถัดไป สิบหก พฤศจิกายนมา
เพื่อหวังลุ้นรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ส่วนที่วัดครองห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ที่นี่ก็มีของแปลกเหมือนกันต้นตะเคียนทองที่กลายเป็นหินครับ
ความยาวครึ่งเมตรกว้างยี่สิบห้าเซนติเมตร
แล้วก็มีการตั้งรูปเหมือนแม่ตะเคียนเอาไว้ที่บริเวณสาราด้วยเนี่ยฮะ
มันแข็งเป็นหินเลยนะครับมีรูปปั้นกุมารทองจำนวนมาก
พระประเทืองสัญญโนนะฮะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัยเจ็ดสิบปี
ท่านก็เล่าขานถึงตำนานตะเคียนหินบอกว่ามีชาวบ้านจังหวัดระยองเนี่ยนำมาถวาย
โดยบอกว่าตอนแรกที่เก็บรักษาไว้มันก็มีความแปลกเกิดขึ้นหลายอย่าง
ก็เลยนำมาถวายที่วัดนี้ตะเคียนหินนี้ชื่อว่ามรุคเทวีไหล
หลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็มาไหว้ขอพรเล่าให้ฟัง
ชาวบ้านที่มาเนี่ยเห็นผู้หญิงแต่งกายชุดไทยยืนทำความสะอาดอยู่ที่สาราสารเจ้า แม่ ค่ะ
เป็นประจำตอนแรกก็นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่สุดท้ายไม่ใช่นะฮะ
ก็เลยคิดว่าคงเป็นองค์เจ้าแม่แหละครับมาปรากฏกายให้เห็น
เขาก็เลยมาเสี่ยงเซียมซีงวดนี้กันไปเนี่ยวางให้บนแท่นแบบนี้แล้ว
ชัดไปเลยก็ลองดูแล้วกันนะครับ

ยังคงคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็นักเสี่ยงโชคที่แห่ไปไหว้ขอพร
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประธุมมากันอย่างไม่ขัดสาย
ส่วนบริเวณที่ลานบวงสวงนะครับ
มีคนไปตั้งโต๊ะบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ส่องหาเลขเด็ดจากขันนมลของพ่อจ้ำ
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อนะครับ
ขณะที่นาคน้อยก็ร่ายรำถวายพ่อปู่แม่ย่า
และชูนิ้วบอกเลขเด็ดเช่นเคยนะครับ
มันตรงกับที่ หนูคุยกันเอาไว้หรือเปล่าเฮ้ย
เฉลิมพระเกียรติถนนประจักษ์ศิลปาคมที่อุดรธานีนะคะ
เมื่อวานนี้นักเสี่ยงโชคพาไปที่นี่นะ
จะบอกว่าเลขมงคลเนี่ยเกลี้ยงแผงเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้า
เลขมงคลเนี่ยเอามาจากไหนล่ะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เลขมงคลที่ลูกค้าแห่มาซื้อไปจนหมดเกลี้ยงนั้น
เป็นเลขบอกใบ้ให้ก็ได้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ
พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ประกอบพิธีวางศิลาเริกและเปิดอาคารที่ทำการสารเยาวชนและครอบครัว
จังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เลขมงคลเนี่ยน่าจะเกลี้ยงไปแล้วแหละเลขอะไรอะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ อ่า บอกได้ไหม ค่ะ
ยังไม่หมดหรอกคุณผู้ชมวันนี้เราเอาให้จุใจกันไปเลยนะฮะ
ไปที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
นักเสี่ยงโชคก็แวะเวียนกันไปขอพรหลวงพ่อสมหวัง
พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้างสิบห้าเมตรสูงสามสิบเซนสามสิบเมตรครับ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่กลางวัดเลยคนก็ไปเยอะแยะมากมาย
มีผู้หญิงคนหนึ่งคือคุณสุไลอายุห้าสิบปีเป็นชาวกรุงเทพครับ
เขาเดินทางมาพร้อมกับครอบครัวนำเครื่องเส้นไหว้ทั้งคาวหวาน
รวมทั้งผลไม้แล้วก็น้ำดื่มไปแก้บนเช่นกันนะฮะ
จ้างคณะสิงโตชุดใหญ่นะมีคนไปเชิดสิงโตเนี่ยร้อยชีวิตเลย
แสดงแก้บนกันสร้างความตื่นตาตื่นใจแสดงว่าเขาได้ไปเยอะสิเนอะนะฮะ
เขาบอกว่าที่มาแก้บนเพราะอะไรเคยมาขอขอให้ขายที่ได้เป็นผลสำเร็จ
มาไหว้ หลังจากนั้นสองเดือนโอ้โหขายได้กำไรหลายล้านบาทอะหลายล้านบาท
เพราะว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อสว่างแน่เขาว่าอย่างนั้น
จันทบุรีครับกล้องวงจรปิดในบ้านเลขที่ สามสิบสองทับหนึ่งหมู่ที่หนึ่งนะครับ
ตะบนเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ
จับภาพเหตุการณ์ขณะที่ช้างป่าศรีดอนะครับ
ช้างตัวผู้เนี่ยนะฮะความสูงประมาณสามเมตรเดินไปที่หน้าบ้าน
มันไม่ได้เดินธรรมดาครับมันเอางวงเนี่ยถูที่ท้ายรถด้วยนะครับ
ทะเบียนกไก่บไม้เจ็ดสองเก้าสี่จันทบุรีครับ
เจ้าของบ้านตะโกนบอกว่าให้มันออกไปออกไปนะฮะ
ช้างศรีดอเนี่ยเดินออกไปหน้าสวนทุเรียนนะครับ
โดยไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายต่อมาในช่วงเช้านะครับ
ก็เจอเพียงขี้ช้างอยู่ท้ายรถอีกแม่ช่างจะขี้จริงนะฮะ
ที่ผ่านมาช้างป่าจะเดินผ่านท้ายสวน
ไม่เคยเข้ามาประชิดตัวบ้านแบบนี้เชื่อว่าอาจจะมาให้โชคให้ลาบก็ได้ครับ
ต่อที่บริเวณศาลโซ่ช้างภายในปางช้างแม่สาย

เมื่อวานนี้มีการทำพิธีพรมน้ำมนต์โซ่ช้างเจ็ดสิบแปดเชือกนะคะที่ปางช้าง

มีการกล่าวขอขมาต่อช้างที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ล้มตายไปแล้วนะคะ
โดยมีการจุดเทียมสามเล่มใช้คาถาเปิดโลกในพิธี
ซึ่งจากการใช้เทียนขี้พึ่งสามเล่มจุดเหนือขันน้ำมนต์นั้น
ก็เลยทำให้น้ำตาเทียนไหลลงไปแล้วก็กลายเป็นตัวเลขด้วยแบบนั้นแหละค่ะ